ตอนนี้ทำไมไปยังไงมายังไงถึงเป็นรัศดรหยุดเอเป็กสองพันยี่สิบสอง
คือส่วนหนึ่งต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าด้วยข้อเรียกร้องสามข้อของเราตั้งแต่
ที่เรียกร้องตั้งแต่ราษฎรนะคะตั้งแต่ปีหกสามเนี่ย
มันยังไม่ถูกตอบสนองยังไม่ถูกตอบรับให้มันชัดเจนเนาะ
คุณประยุทธ์จันทร์โอชายังอยู่รัฐธรรมนูญยังไม่มีการสร้างขึ้นมาใหม่นะคะ
ยังไม่มีการร่างใหม่แล้วก็ส่วนของการปฏิรูปเนี่ย
ยังไม่ได้ชัดเจนขึ้นมาทีนี้เนี่ยเอ่อด้วยความที่ว่า
เรายังไม่ได้สังคมที่ดีกว่าสักที แล้วนโยบายของเอ่อ
ที่รัฐบาลพยายามผลักดันในการประชุมเอเปกในครั้งนี้ ดูแล้วมันจะส่งผลกระทบต่อ
พี่น้องในพื้นที่ต่างจังหวัดเป็นอย่างมากเกี่ยวกับเรื่องของทรัพยากรที่ดินหรือว่าสภาพอากาศ
ก็เลยเป็นจุดที่ทำให้พวกเราต้องออกมาส่งเสียงอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อที่จะเป็นการป้องกันแล้วก็บอกสู่เวทีต่างชาติด้วยว่าเอ่อ
รัฐบาลชุดนี้ไม่มีความชอบทำนะในการที่จะเป็นเจ้าภาพแล้วก็เอ่อ
มันมีนโยบายอื่นที่อาจจะมีผลกระทบต่อประชาชนในภายหลังเราเลยจำเป็นต้องออกมาหยุดก่อนค่ะ
แสดงว่ามายกำลังจะบอกว่าสิ่งที่เราออกมาเคลื่อนไหวในครั้งนี้เนี่ย
มันมีเนื้อหาสาระจากเวทีประชุมเอเปกอยู่นะ ค่ะ
ไม่ได้หมายความว่าอาจจะไล่บิ๊กตู่เอะอาจจะไล่บิ๊กตู่อย่างเดียวอันนี้ไม่ใช่
มันมีเหตุผลของมันค่ะคือเราพยายามชี้ให้เห็นโดยการหยิบยกประเด็นพื้นที่นี่แหละค่ะ
มาบอกว่าทำไมคุณประยุทธ์จันทร์โอชาถึงไม่มีความชอบธรรมพอในการที่จะเป็นรัฐบาลแล้ว
แล้วก็ทำไมประชาชนถึงอยากได้ อำนาจที่แท้จริงกลับคืนมาสู่ประชาชน
เพื่อจะได้กำหนดอะไรหลายอย่างเอง ประเด็นปลีกย่อยเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่เอ่อ
มันเกิดขึ้นมาโดยตลอดแต่ว่า อาจจะไม่ค่อยได้ไม่ไม่ค่อยได้มีคนสนใจมากนะ
ในประเด็นเชิงทรัพยากรและครั้งนี้เป็นจุดร่วมสำคัญค่ะ
ที่จะได้นำเสนอในส่วนตรงนี้ด้วยแล้วก็ปัญหาของพี่น้องประชาชนในแต่ละพื้นที่
จะได้ถูกหยิบยกมาพูดให้กับสาธารณชนได้รับรู้แล้วก็ต่างชาติได้รับรู้ด้วยค่ะ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป